ทางโค้งไม่ว่าจะโค้งมากโค้งน้อยหรือแม้กระทั่งโค้งหักศอกนะครับ
ต้องชะลอความเร็วชะลอนะถ้าหยุดได้ก็หยุด
ไม่งั้นเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ครับ
นี่หน้าวัดไทยวาดนะ หน้าวัดไทยวาดตะบนงิ้วลายอำเภอนครชัยศรีครับ
นี่ครับโอ้โห พุ่งเข้าไปแล้ว โอ้โห
ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะครับโพสต์คลิปนี้ไว้พร้อมกับฝากเตือน

มาถึงตรงนี้ลดความเร็วนะครับเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ใช้รถใช้ถนนผมย้ำอีกทีหน้าวัดไทยวาดที่งิ้วรายนครชัยศรีครับ